โอ้โหวันนี้มีเสียงแหลมเสียงสูงกว่าผมอีกนะครับ
เพราะว่านั่นคือเสียงคุณมิ้นสุดสวยนะครับคุณผู้ชม
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐอารมณ์เริ่มคลึกคลื้นในบรรยากาศข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ
ทิศเป้ก็เลยเพลินไปด้วยครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของมารยาทเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์นะครับตอนนี้ครับ
เรื่องของไก่โดดร่มมีให้เห็นครับ ผมจะพาไปดูเรื่องของน้องหมาครับ
มีมารยาทมากๆครับ เพราะน้องหมาถูกฝึกมาอย่างดีครับ
เจ้านายพาไปไหนไปด้วยครับแต่ไปที่นี่เขาไม่ให้เข้า เป็นอย่างไรนั้น

ผมมารยาทดีครับพ่อผมฝึกมาดีไม่ต้องห่วงว่าใครจะว่าน้องหมาอย่างผม
ร้านสะดวกซื้อเมื่อพ่อเข้าไปซื้อของครับ
ผมก็ต้องรออยู่ข้างนอกมีคนมาทักทายแล้วก็เห่าทักบ้าง
พ่อบอกว่าต้องทักทายผู้คนเพื่อความมารยาทดี
พอพ่อออกมาจากซื้อของผมก็ไปกับพ่อเช่นเคย
เดินไปเลยเพลินสนุกสนานและรอยยิ้มไปด้วยเลยครับ
โลกพัฒนาไม่หยุดนิ่ง นี่คือนวัตกรรมใหม่ในการให้นมลูกหมาที่มนุษย์สร้างขึ้น
เมื่อน้องหมาหิวก็ไม่ต้องไปรบกวนคุณแม่หมาล่ะครับ
ผลิตออกมาเยอะนะครับคิดได้อย่างไรนี่ครับ
เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้
ฉันใดก็ฉันนั้นแมวสองตัวก็อยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้เช่นกันครับ
เจ้านายผมเลยสร้างคอนโดมิเนียมให้แมวอย่างพวกผมอยู่ครับ
เมื่อบ้านใกล้กันก็ต้องมีเลใส่กันบ้างล่ะครับ
ตะปบใส่กันบ้างแต่ก็มีความสุข
ก็เรารักกันนี่ครับเลยหยอกกันเล่นครับผม
นี่คือการทอดแป้งตามใจที่ต้องการ
ส่วนที่เห็นอยู่นะครับพ่อค้าขายแป้ง
กำลังทอดปั้นแป้งทอดให้เป็นลูกบอลลูกใหญ่นะครับ
จากก้อนแป้งเล็กก็ปั้นเป็นก้อนใหญ่
เจ๋งจริงๆครับทอดแป้งเป็นลูกบอลคิดได้อย่างไรดีครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
สวัสดีครับ